มาเรื่องนี้กันบ้างไปดูการฟ้อนรำกันหน่อย
งานนี้ไม่ใช่การฟ้อนรำธรรมดา
เป็นการฟ้อนบูชาผี
กดสิเสียงมาด้วยเร็ว
คุณผู้ชมครับว่าด้วยเรื่องของการฟ้อนรำ
นอกจากฟ้อนเพื่อความสนุกสนานแล้ว
ยังมีการฟ้อนเพื่อทำพิธีเกี่ยวกับผีอีกด้วย
วันนี้เรารวบรวมมาฝากเรียบร้อย
จะมีพิธีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
เริ่มด้วยพิธีฟ้อนผีมดผีเมงของชาวล้านนา

คือการฟ้อนผีมดผีเมง

ที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ

เพื่อสังเวยผีบรรทบุรุษ
ที่คอยปกป้องรักษาคุ้มครองลูกหลาน

จะจัดขึ้นทุก สองถึงสาม ปีแล้วแต่จะกำหนด
ส่วนการทำพิธีจะมีการบูชาผีบรรพบุรุษ
ที่หอผีประจำบ้านก่อน
จากนั้นจะกล่าวเชิญผีไปยังลานพิธี
เพื่อเตรียมไว้เพื่อเข้าทรง

จะฟ้อนสังเวยกันอย่างสนุกสนานตลอดทั้งวัน

ผีจะหยุดพักรับประทานอาหาร
โดยเจ้าภาพจะถวายอาหารที่เตรียมไว้

พร้อมมอบมีดดาบที่จุดเทียนไขไว้ปลายดาบ
ให้กับร่างทรงคนละอัน
จากนั้นร่างทรงจะรับดาบไปเวียนรอบอาหาร
หลังจากฟ้อนมาทั้งวันแล้ว

ดนตรีก็จะหยุดบันเลง
ร่างทรงจะเดินไปที่หอผี

ผู้คนจะช่วยกันทำความสะอาดสถานที่
และรับประทานอาหารเย็นร่วมกัน
ไปต่อกันที่พิธีฟ้อนผีฟ้าผีแถน
ถวายเจ้าพ่อพญาแล
นี่คือการรำผีฟ้าหรือผีแถน
โดยรำถวายให้กับเจ้าพ่อพญาแล
ที่ศาลเจ้าพ่อพญาแหล่จังหวัดชัยภูมิ
ซึ่งชาวชายภูมิผู้มีเชื้อสายผีฟ้าผีแถน
จะต้องมารำถวายให้กับเจ้าพ่อพญาแลทุกปี
ในวันประเพณีบุญเดือน
เพราะถ้าหากไม่รำถวายก็จะเกิดอาเพศขึ้นในครอบครัว
บางครั้งจะมีอาการเจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ
โดยพิธีจะเริ่มทำก่อนที่จะทำนา
เพื่อเป็นการขอฟ้าขอฝน
นอกจากนี้ยังเป็นการขอให้บารมีของเจ้าพ่อพญาแล
ปกป้องคุ้มครองชาวชายภูมิ
ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและอยู่เย็นเป็นสุข
นี่ถือเป็นประเพณีพิธีกรรมทางความเชื่อของชาวอีสาน
ที่นับถือผีฟ้าผีแถนโปรดใช้วิจารณญาณ
ในการรับชมด้วยนะครับ